คุณผู้ชมปกติเราได้ยินวลีนี้ใช่ไหมจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ
จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว ไม่ใช่ค่ะ ถ้าเกิดอ่านข่าวนี้จะบอกว่าเออ
จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่เขย่าวงไฮโล
พาคุณผู้ชมไปบุกจับหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่มหาสารคามนะคะ
ฝ่ายปกครองเข้าไปบุกจับแต่ทีนี้เนี่ยพ่อเท่าแม่แก่ค่ะ
คนที่เล่นกันอยู่เนี่ยสารพัดวิธีค่ะที่จะทำให้เนียน
เพื่อที่จะให้รอดพ้นจากการถูกจับมีวิธีไหนบ้าง

มาแม่แม่แม่ไปใส่แม่มาแม่
ไปไปพูดเราไปใคร แม่แม่วาย
ยายเห็นยังหิวของเขาสิ ยายจะไปยาย ไป
เดินไม่ได้ไง ยังบ่ได้เอาแล้วแม่เดินไปไหนเมื่อกี้ แม่เดินไม่ได้ ยังบ่ได้ อ่า
อีกท่านหนึ่งรีบหุงข้าวเอาปากกัดถุงข้าวสารเลยอะ อ้าว ตายตายตาย
นี่นี่อันนี้เขาถามแม่หิวข้าวป่ะนี่จะหุงข้าวซะงั้น คือ
สารพัดวิธีที่จะงัดออกมา แล้วตีเนียนอะว่าแบบ ครับ
ฉันไม่ได้เกี่ยวกับวงพนันไฮโลนะคุณเจ้าหน้าที่นี่ค่ะ
กำลังจะหุงข้าวส่วนแม่อีกคนนึงบอกเดินบ่ได้
เดินไม่ได้ย่างไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้คุณแม่ย่างไปหลายก้าวอยู่นะ
ใช่ใช่ย่างไปได้แต่ย่างไปหลายก้าวนี่ส่วนคุณป้าท่านนี้ยังไงล่ะ
เมื่อกี้เอาปากกัดถุงข้าวสารอยู่เลยนะคะนี่เดินบ่ได้ยั่งบ่ได้
แต่ยังไปหลายก้าวนะคะซอกซอยเล็กเนี่ยไปได้หมดเลยนะคะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะสุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดมหาสารคาม
ประหลัดป้องกันอำเภอนาเชือกเขาไปจับกลุ่มนักพนัน
ทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จจับได้ห้าคนอายุก็ตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีค่ะ
ก็อายุเยอะกันแล้วนะคะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้ววงนี้มีสิบกว่าคน
เดี๋ยวไปตามจับมาให้หมดนะคะเพราะตอนที่ไปถึงนะ
เจ้าหน้าที่เขาถ่ายภาพไว้แล้วไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ในกล้องก็จะมีหมดบอกหมดว่าใครบ้างนะฮะเอาล่ะสาเหตุที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปบุกจับแบบนี้
ก็เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
บ้านหลังนี้ลักลอบเปิดให้เล่นการพนันไฮโลมีทั้งนักพนันต่างถิ่นแล้วก็ในพื้นที่
ส่งเสียงดังจนน่ารำคาญนี่ไงนะคะ ใช่ อ๋อก็จะเชียร์กันใช่ไหม
แล้วยังไม่หมดนะพนันมาสิ่งที่ตามมาด้วยคือยาเสพติด
ปัญหายาเสพติดก็มีเงินกู้นอกระบบก็มาค่ะบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
นำผ้ามาขึงบังไว้สองผืนแล้วก็ปูเสือนั่งเล่นกันใต้ถุนบ้าน
สองปีที่แล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เคยมานะมาจับนักพนันที่บ้านหลังนั้นเนี่ย
ได้ไปครั้งนั้นสิบห้าคนครั้งนี้ได้ไปห้าคนอืม
ผมชื่นชมจริงนะ ฝ่ายปกครองทุกอำเภอเลยครับค่ะ ค่ะ
ของมหาสารคามเนี่ยทำงานเข้มแข็ง เดี๋ยวจับยาเดี๋ยว จับพนัน ใช่ ค่ะ
ส่วนแม่นะหาวิธีฝึกสมองทางอื่นทางนี้ไม่โอเค
นะฮะผิดกฎหมายครับ ถ้าเล่นเอา ทรัพย์สิน กัน เออ ออกกำลัง กายดีกว่า ออกกำลังกายดีกว่า